คุณผู้ชมนอกจากเด็กที่เราจะคลาดสายตาไม่ได้แล้วเนี่ย

มีเหตุการณ์ผู้สูงวัยผู้หญิงที่หนึ่งผู้ชายที่หนึ่งนะคะ

มีคุณยายวัยแปดสิบปีคนนึง
หายออกจากบ้านไปตั้งแต่เช้าตรู่วันที่เจ็ดเมษายน
ตามหาเท่าไหร่ก็ตามไม่เจอนะคะ
สุดท้ายไปเจอเป็นศพอยู่ในร่องน้ำสวนปามค่ะ
ผู้ตายก็คือนางจับปางดำนะคะอายุแปดสิบปีแล้ว
ญาติญาติเล่าให้ฟังว่านางจับเนี่ยมักจะเดินหายออกจากบ้านบ่อยครั้ง

ล่าสุดค่ะยายจับหายไป
ญาติก็ช่วยกันตามหาแต่หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอเลยประ
ในโรงน้ำของหมู่บ้านติดกันห่างจากบ้านพักเพียงแค่๕๐๐เมตรนะคะ
เรื่องต้นตำรวจสันนิษฐานว่ายายจับเนี่ยคงจะเดินหลงอยู่ในหมู่บ้าน
แล้วก็อาจจะพลาดพลัดตกลงไปในคูน้ำ
แล้วก็แหมอายุอนามแปดสิบปีแล้วค่ะ
น่าจะช่วยเหลือตัวเองลำบากก็เลยจมน้ำเสียชีวิตนะคะ
อีกเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นที่นครปฐมค่ะ
ชาวบ้านไปพบศพของชายชะลาในท่อระบายน้ำข้างรั้วกำแพง
ในโรงเรียนเทศบาลหนึ่งวัดพระงามนะคะ
ตรงนี้เนี่ยมีต้นกล้วยปกคลุมด้วย
ผู้ตายก็คือนายขันติจารุวีรวัตร
คนนี้ก็อายุอนามไม่น้อยแล้วค่ะแปดสิบสามปี

ลงความเห็นว่าน่าจะเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าสามวันแล้ว
ชาวบ้านคนที่พบศพเนี่ยเขาเล่าบอกว่า
เขาเดินเดินมาแล้วเขาได้กลิ่นเหม็นลอยมาคละคลุ้งมาก

ก็พยายามเดินตามหาแล้วค่ะว่ากลิ่นมันมาจากไหน
เดินมาถึงตรงจุดเกิดเหตุโอ้โห
เห็นขาชี้ออกมาจากท่อระบายน้ำอะค่ะ
ก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่เลยนะคะ

พยานบางคนก็บอกว่าเคยเห็นผู้ตายนะ
นายขันติคนนี้เนี่ยมักจะเดินขอเงินอยู่ตามท่ารถโดยสาร
แล้วก็ไปเปิดโรงแรมนอนพักในตัวเมืองหลายต่อหลายครั้ง
เรื่องต้นตำรวจก็เลยคาดการณ์ว่านายขันติผู้ตายเนี่ย

แล้วก็ถูกคนร้ายฆ่าชิงทรัพย์ค่ะ